ยังมีเรื่องของอุบัติเหตุให้ชมกัน

ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปบนสะพานตากศิลป์
จู่รถมันเสียหลักแล้วมันก็ปัดคุณผู้ชม

แล้วตกลงไปจากสะพานครับ

ชนขอบสะพานแล้วก็ตกลงไปเลยครับ
อันนี้คือภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่ง

คนขี่นั้นกระเด็นออกจากรถตกสะพานตากศิลป
ลงไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยา

สอบถามนายอานนท์ จันทรวิโรธอายุสามสิบสี่ปี

ขับรถจักรยานยนต์มาตามถนนสาธรณ์

รถจักรยานยนต์ของคนเจ็บเนี่ยเสียหลัก
รถมันปัดล้อมันสายไปมา

รถมันก็เหวี่ยงไปชนกับแบรีเออร์อย่างแรง
รถนั้นล้มถลายไปกับพื้น

เนี่ยนะฮะกระเด็นตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพญาเลยครับ
สภาพเนี่ยยังคงสวมหมวกกันน็อกอยู่
โชคดีนะฮะจุดนั้นมีคนขับเรือ

เขาก็ขับเรือเข้าไปช่วยออกมาได้
ก็ปลอดภัยรอดตายอย่างหุดหวิดนะครับ

ท่ามเรือสาธรณ์คนนี้

เขาออกมาเปิดใจถึงนาทีที่
ไปช่วยเหลือคนที่ตกลงมา
บอกว่าขณะที่เขาจอดเรือ

นั่งกินข้าวอยู่จู่จู่เนี่ย

มันตกลงไปกระแทกน้ำหันไปดู

ก็เลยรู้ว่าเฮ้ยคนต้องตกลงมาแน่

ตอนนั้นคนเจ็บยังไม่สลบยังคงมีสติอยู่
แต่หายใจรวยลินแล้วนะครับ

นำคนเจ็บขึ้นมาจากน้ำ
เอาไปใส่เรือแล้วก็มีเรือตรวจการ
จากกรมเจ้าท่าผ่านมาเจอพอดีอีก

แล้วก็พาคนเจ็บขึ้นจากน้ำได้อย่างปลอดภัย
ไปฟังเสียงของพลเมืองดีคนนี้กันหน่อยนะครับ
โผล่แต่หมวกกันน็อกอย่างเดียวแล้วตอนนี้แล้วตอนนี้มือก็บอกไฟกับไฟใช่ไหมก็เลยบอกเอาชูชีพโยนก็ชูชีพโยนให้ไปเขาก็จับชูชีพได้ พอถอดหมวกกันน็อกเขาได้ก็เลือดเต็มปากแล้ว
อย่างเดียว คือช่วยเขาได้ก็ไม่เป็นไรแล้ว
ให้มาเอาไปส่งที่โป๊ะ

พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเลิศสิน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์
ให้สำหรับคนที่ขี่รถจักรยานยนต์นะคุณผู้ชม

ต้องมีสติต้องปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด
อันนี้ก็ไปขับเลนขวาด้วยไงส่วนหนึ่ง

ก็อย่าไปขับเร็วด้วยนะบนสะพาน

เหตุการณ์นี้ก็โชคดีที่เขาปลอดภัย
คือบนสะพานเองมันก็จะมีรอยต่อของสะพานด้วยแหละ
ใช่แล้วคือสะพานเมืองไทยนะต้องยอมรับ

แล้วก็ การขี่รถบนสะพานสำหรับรถจักรยานยนต์ต้องระมัดระวังอยู่แล้ว
เพราะว่าบางสะพานเขาไม่ให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นด้วยซ้ำ

จุดที่เป็นสีแดงที่เราแถบไว้ให้คือเป็นรอยต่อสะพาน
ใช่ค่ะมันก็เลยและยิ่งถ้ามาเร็วเนี่ยมันจะทำให้เนี่ยเสียหลักได้
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีเลยเพราะมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันคันมันเล็กแล้วมันลู่ลม
เพราะฉะนั้นการเสียหลักมันง่ายมากมันไม่เหมือนรถสี่ล้อนะ